เรื่องราวดีก็มีให้ได้ดูกันบ้างนะครับ
เรื่องของคุณพี่ตำรวจที่เขาใจดีอย่างคุณพี่ตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี
ไปเจอกับคนที่เขาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วมันเสียจอดอยู่ข้างทาง
เอาไงดีแบบนี้ต้องช่วยงั้นจับมือไว้แล้วไปด้วยกันครับ
ช่วยเหลือประชาชนครับ รถ คันเร่งเร่งไม่ได้
เบาเบาเบา จับมือไว้แล้วไปด้วย
กัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ
โอ้น่ารัก
มันเป็นภาพแห่งความประทับใจจริง
จับมือจับมือพี่ตำรวจไว้

ฮะ โอ้โห

อย่างนี้มันก็มันก็มีความอันตรายอยู่นะแต่ว่ายังไงคงจะแบบว่า
แถวนั้นคงจะมีอู่ซ่อม คุณมีตำรวจเขาก็คงจะเห็นใจ ค่ะ
งั้นไปกันแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปส่งนะ
ก็เป็นน้ำใจของคุณตำรวจแล้วกันมองเป็นแบบนี้นะ
อยู่ในมือพี่ตำรวจแล้วมั่นใจได้
ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่ารถตำรวจเนี่ยเขาจะมีไซเลนไง
เขาจะเปิดสัญญาณไว้ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ